เอาละครับมาถึงช่วงถอดสูตร
ผมต้องถามทั้งสองท่านว่าทำกับข้าว
เวลาซื้อกะทิไปใส่กับข้าวนึกถึงกะทิยี่ห้ออะไรบ้าง

ทำบ้างช่วยเป็นลูกมือคุณพ่อคุณแม่
เมนูไข่แน่เลยใช่ไหมคะ เมนูไข่
เมนูไข่แต่ก็มีก็มีที่เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำใส่กะทิ

พาทั้งสองท่านรวมทั้งคุณผู้ชมมารู้จักกับกะทิชาวเกาะนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของกะทิชาวเกาะคุณผู้ชมครับแน่นอนชื่อนี้
เราได้ยินมาคุ้นหูคุ้นตามมาตลอดเวลาสี่ทศวรรษที่ผ่านมา
รู้จักคุ้นตากันดีแล้วก็คุ้นครัวด้วยครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ากะทิชาวเกาะที่เป็นกะทิสำเร็จรูปนั้น
เป็นการส่งออกรายใหญ่อันดับหนึ่งของโลกย้ำว่าอันดับหนึ่งของโลก
แต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ต้องมีความมานะบักบั่นเป็นอย่างมาก
กับคนที่มีฉายาว่าในแม่ครับ
นายแม่บอกว่าที่ผ่านมานั้นเสียใจนับครั้งไม่ถ้วน
ร้องไห้นับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่าสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
มีแต่คำว่าอดทนอดทนแล้วก็อดทนนะครับ
เขามีคติที่ว่าใช้ประสบการณ์ของคนรุ่นบุกเบิกของในแม่
มารวมกันกับประสบการณ์ความรู้ใหม่ของคนรุ่นใหม่
ในการไปเรียนต่างประเทศของลูกของเขามารวมกัน
กลายเป็นธุรกิจระดับโลกในวันนี้ครับ
มารู้จักในแม่ในถอดสูตรกับคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ปีที่ผ่านมาได้เปลี่ยนชีวิตของผู้หญิงคนนี้
จรีพรเทพพดุงพรจากแม่ค้าขายมะพร้าวลูก
แถวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาภายใต้ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดอุดมมะพร้าว
มาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอาณาจักรเทพดุงพรมะพร้าว
ผู้ผลิตกะทิชาวเกาะที่มีมูลค่าธุรกิจมากถึง หกพัน ล้านบาท
และเป็นกะทิสำเร็จรูปส่งออกรายใหญ่อันดับหนึ่งของโลก
ครอบคลุมกลุ่มลูกค้ากว่า สามสิบหก ประเทศทั่วโลกค่ะ
จรีพรเริ่มต้นจากศูนย์
จากแม่ค้าที่จบการศึกษาเพียงชั้นประถมสี่
แต่เธอมองว่าการศึกษาสำคัญจึงส่งลูกทุกคนเรียนให้สูงที่สุด
ก็ฉันเรียนปสี่วัดสารแดง

เราเราใจเราคิดไว้ว่าเราไม่มีความรู้
แต่ต้องให้ลูกเรามีความรู้ทุกคน
พยายามที่สุดต้องลูกเราต้องเรียนไปเมืองนอกด้วยทุกคนเลย
ด้วยความเชื่อมั่นในตัวลูกชาย
ที่จบการศึกษาจากต่างประเทศ
จรีพรยอมเปลี่ยนจากแม่ค้าขายมะพร้าวลูก
หันมาผลิตกะทิสำเร็จรูปแบบพาสเจอร์ไลซ์
และกะทิกระป๋องทั้งที่ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือไม่
ทำไมคุณจรีพรถึงกล้าเสี่ยงเชื่อลูกชาย
ว่าจะต้องเปลี่ยนจากการขายมะพร้าวลูกๆ

คือฉันเชื่อลูกเพราะลูกก็มีความรู้ทุกคน

แต่จรีพรบอกว่าเธอท้อไม่ได้
แม้จะเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดและร้องไห้แทบทุกคืน
กะทิเข้ามาก็เริ่มแรกก็ขายไม่ได้
เอาไปให้แม่ค้านะคะไปอ้อนวอนเขา
บอกว่าช่วยซื้อหน่อยเขาก็บอกไม่เอา
แล้วก็มานั่งร้องไห้ว่าเอ๊ะเราทำอย่างนี้
เราเราจะสู้ต่อไปไหมเนี่ยนอนนอนนอน

กลยุทธ์การตลาดที่ทดลองใช้ฟรี
จรีพรใช้เวลา สาม ปีค่ะ
ผลผลิตกะทิชาวเกาะของเธอ
จึงได้รับการยอมรับในที่สุด
ทุกวันนี้โกดังเก็บมะพร้าวของกะทิชาวเกาะแห่งนี้
มีมะพร้าวหมุนเวียนถึงหนึ่งล้านสองแสนลูกต่อสัปดาห์
ธุรกิจของนายแม่ยังคงเป็นกิจการในครอบครัว

ปัจจุบันทายาทรุ่นที่สองและรุ่นที่
ในตระกูลเทพดุงพรเข้ามาบริหารงานทั้งหมดแล้วค่ะ
ก็ยังบอกลูกนะทุกคนต้องอดทน
อดทนทุกคนนะลำบากยังไงต้องอดทน
ต่อไปข้างหน้าเราจะดีขึ้นมาเอง
ถ้าเราทำกิจการเนี่ยให้ซื่อสัตย์สุจริต
ไม่โกงใคร

ภาคภูมิใจในความเป็นหญิงแกร่งของแม่
ที่กัดฟันต่อสู้กับความลำบาก

เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต
เราก็มีความภูมิใจในตัวคุณแม่ของเรามาก

เป็นไอดอลให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับว่า
ต้องขยันทำมาค้าขาย

รักษาคุณภาพสินค้าให้ดีๆ

แต่ไม่มีความกังวลใดหลงเหลืออยู่
ชีวิตนับจากนี้คือการแบ่งปันให้คนที่มีน้อยกว่า

ตอนนี้ขอให้ร่วมทำบุญอย่างเดียวค่ะ
แจกทุนแจกอะไรทุกอย่างทำบุญอย่างเดียวแล้ว

อะไรกังวลแล้วค่ะมีความสุขมากแล้วค่ะ
ความสุขอีกอย่างของนายแม่จรีพร
คือการชื่นชมผลผลิตจากแปลงผักสวนครัวเล็ก
ปลูกขึ้นมาเพื่อทำอาหารรับประทานเองทุกวัน
สุขกายแล้วก็ต้องสุขใจ
จรีพรมักจะไหว้ขอพรจากพระพิคเนธ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอาณาจักรเทพดุงพรมะพร้าว
ปู่พิฆเนศเจ้าขาฉันอยู่ได้ทุกวันนี้ที่มีรวยขึ้นมา
พ่อปู่ช่วยฉันนะคะ ทุกวันนี้ขอให้ ชาวเกาะรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ
ปู่ช่วยให้ตลอดรอดฝั่ง ขอให้ขายดิบขายดีค่ะ
ปัจจุบันธุรกิจของเทพดุงพรมะพร้าว
แตกลายและขยายกิจการไปหลายแขนง
เป็นมากกว่าผู้ผลิตกะทิสำเร็จรูป
ที่ทำรายได้จากการส่งออกอย่างมหาศาล
ความพยายามความอดทน
และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคของนายแม่จรีพรเป็นต้นแบบที่ดีตลอดกาล
แม้ธุรกิจจะเปลี่ยนมือไปกี่รุ่นก็ตาม
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน